เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปที่บ้านแห่งหนึ่งย่านห้วยขวาง
บ้านแห่งนี้เป็นบ้านของป้าแสงระวี

ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เดือดร้อน
แล้วชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยป้าแสงระวีเนี่ย

คือทนไม่ไหวบางคนคุณเชื่อไหม
เขาอยู่ที่บ้านบริเวณนี้

ป้าไม่ไปใช่ไหมผมไปเอง ขอไปเอง
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าป้ามหาภัย

ตำรวจนครบานห้วยขวางค่ะพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เข้าไปค้นบ้านของป้าแสงระวี
กันใจรุ่งโรศอายุหกสิบเก้าปี

บ้านของป้าแสงระวีเนี่ยเลี้ยงสัตว์

มีการสตาร์ฟหมาตั้งโชว์หน้าบ้าน

ระหว่างเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจค้น
นักข่าวของเราก็ลงไปด้วย

ป้าแสงระวีแกอยู่ชั้นสองนะ

มีเสียงตะโกนไล่เจ้าหน้าที่ในช่วงแรกด้วย
คุณผู้ชมอย่ากระนั้นเลยไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อย
ค่ะ
ลงไป ลงไปสิสารวัตรเชื่อแม่สิ เดี๋ยวก็ไม่โตหรอกแม่บอกแค่เนี้ย ลงไปที่แม่กำลังทำความสะอาดหมาอยู่ เธอมารังแกแม่
แม่มีงานยุ่งมากมายก่ายกอง แม่ไม่ได้กลัวพวกเธอเลยแม่คนดังอยู่แล้ว
โอ้โห
นี่ค่ะคุณผู้ชมป้าแสงระวีแกก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปนะ
พยายามที่จะตะโกนด่าแล้วก็ไล่ให้เจ้าหน้าที่ออกไป

เข้ามาไม่ได้ถ้าไม่อนุญาต

นี่คุณผู้ชมใช้เวลาในการตรวจค้นสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
สัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษจากกรมประสุทธิ์บอกว่า
จากการเข้าไปตรวจค้นภายในบ้านของป้าแสงระวี
สภาพด้านในค่อนข้างที่จะเหม็นนะ

แต่ตรวจสอบแล้วไม่พบสุนัขป่วย
มีเพียงสุนัขที่บาดเจ็บเป็นแผลจากการถูกของมีคม

ซึ่งสภาพภายในบ้านแออัดเกินกว่าที่จะรับเลี้ยงหมาได้

ส่วนซากสุนัขซากหมาที่สตาฟตั้งโชว์หน้าบ้านที่
เพื่อนบ้านเขาแจ้งตำรวจก่อนหน้านี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้เข้าไปตำรวจบอกว่าไม่พบนะคะ
ส่วนคุณอาริสศรีทองเป็นผู้อำนวยการเขตดินแดงบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีคำสั่งให้ป้าแสงระวีลดจำนวนหมาลง
แต่จากการตรวจค้นในวันนี้เธอก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม
ถือว่าเป็นการผิดคำสั่งของเจ้าหน้าที่
จากนี้ก็จะไปแจ้งความร้องทุกข์ค่ะ
ส่วนความเห็นที่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาลงไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะ

ฝ่ายแรกทางกรมประสุทธิ์ที่ลงไปพร้อมเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าก็ไม่เข้าข่ายความผิดพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์
เขาบอกว่าอันนี้เป็นการทารุณกรรมสัตว์อย่างชัดเจน
ซึ่งฝ่ายกรมประสุทธิ์บอกว่ามันไม่ใช่
มันเป็นการแค่ผิดการจัดสวัสดิภาพสัตว์เฉย
เพราะว่าเขาเข้าไปตรวจไม่พบสัตว์ป่วย

ไม่มีไม่มีไอ้หมาที่บอกว่าสตาร์ฟเนี่ยก็ไม่มีนะคะ
ส่วนมาคุณผู้ชมมาฟังเสียงจากเพื่อนบ้าน

ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทุกคนเนี่ยคุณผู้ชมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

ทุกข์จากกลิ่นของสุนัขสิ่งปฏิกูล
และเสียงรบกวนเวลากลางคืน
โดยเฉพาะคุณธนทัศน์ทิพย์พิทักษ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
คุณธนทัศน์บอกว่า คุณธนทัศน์อยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เกิด
ก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตั้งแต่เด็กจนโต
เห็นป้าแสงระวีเนี่ยเลี้ยงสุนัขเกือบร้อยตัว
มักจะปล่อยให้หมาออกมานอกบ้าน
ถึงเวลาแกก็จะต้อนหมากลับเข้าบ้าน
หากหมาเข้าไปในบ้านใครแกก็จะเดินเข้าไปด่าบ้านนั้น
แล้วก็มีสิ่งปฏิกูลสิ่งเหม็นตลอดเวลา
ถ้าหมาตายแกก็จะมัดหมาใส่ถุงดำแล้วก็เอาไปทิ้งไว้กองขยะหน้าบ้าน
คุณธนทัศน์บอกว่าทนไม่ไหวแล้วพฤติกรรมแบบนี้
เฉพาะกลิ่นโดยเฉพาะเสียงที่มันรบกวน
ก็เลยตัดสินใจค่ะย้ายกันออกไปจากบ้านนี้แหละทั้งครอบครัวเลย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะว่าทนไม่ไหว
โดยเฉพาะเรื่องของการสตาร์ฟหมาไว้หน้าบ้าน
จะบอกว่านี่ไม่ใช่ตัวแรกแกสตาร์ฟมาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
แต่ทำไมตำรวจที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบครั้งนี้ไม่เจอ
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณธนทัศน์เล่ากันหน่อยนะคะ
ซากหมามัดถุงเนี่ยนะครับเพราะว่ามันตายแล้วไม่มีใครไปทำร้าย
นะพูดเลยว่าไม่มีใครไปทำร้ายหมาเขาหมาเขาตายด้วยโรคของเขา
เอง เพราะสุขอนามัย พวกสิ่งต่างหลายอย่างเขา
ไม่ได้เขาเลี้ยงแบบตามมีตามเกิดไม่ได้เลี้ยงแบบ
ดูแล ไม่มีหมอไม่มีอะไรแน่นอน พัฒนาการความบ้าเนี่ยมัน
มันปีต่อปีจริงต้องบอกเลยแต่อัน
นี่คือแบบว่าเลเวลสุดท้ายของเขาแล้วอีกนิดนึง
คือป๊อกแล้วล่ะเราสิ่งเรื่องหนึ่งที่อยากจะ

ตรงนั้นคือตัวปลายแล้ว
ภาพดีแต่ก่อนมีฮะอยู่ในรั้วบ้านเขาอะตั้งอยู่หลังกระ
จกอลูมิเนียมสี่ห้าตัวเรียงกันการสตัฟหมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขา
ตาฟแบบทำได้จริงหรือเปล่าหรือทำได้ถูกต้องไหมเพราะว่า
ตลอดมันก็จะมีกลิ่นคละคลุ้งไปหมด คุณธนทัศน์เนี่ยอธิบายเนี่ยกลิ่น

ตัดสินใจย้ายออกมาเนี่ยฮะเอาล่ะมีเพื่อนบ้านอีก

คุณบดินตรีระบูลกุล

เรานะสามวันก็เล่าไม่จบอะวีรกรรม

เขาขายหวยใต้ดิน

ช่วงที่โดนเผาบ้านเนี่ยสาเหตุมาจาก
คุณบดินเนี่ยนำแผ่นพลาสติกเนี่ย

กั้นตรงระเบียงเพราะว่าป้าแสงระวี

แกก็เลยจัดการค่ะเผาซะเลย
เป็นทุกข์ของชาวบ้านแถวห้วยขวางนะฮะ
เขาร้องมากับไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมแล้วกันว่าคิดว่าทางออกเรื่องนี้กับคุณป้าคนนี้จะทำยังไง

ยังไงคุณป้ายังคงเลี้ยงสุนัขเลี้ยงอะไรกันอยู่
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจไม่พบอะไร
ดำเนินคดีไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่เดิม
ถ้าอยู่ข้างบ้านคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำอย่างไร